เป็นศึกระหว่างแท็กซี่กับแท็กซี่ครับ

เอา มาส่งคนแล้วมามาถ่ายรูปผมทำไม
แย่งแย่งชิงมือถือกูแย่งชิงมือถือกู

ทำไมเนี่ย แย่งชิงมือถือกูแย่งชิงมือถือกู มึงต่อยกูทำไม
แย่งชิงมือถือกู แย่งชิงมือถือกู

อารมณ์แบบนั้นสองฝั่งต่างมีอารมณ์ทั้งคู่

ใช่ครับเนี่ยคันนี้คือประมาณว่าแท็กซี่คันนี้
เขาไม่ได้รับผู้โดยสาร

เขาบอกประมาณว่าก็เพิ่งจะมาส่งผู้โดยสาร

แต่แท็กซี่คันที่เขาถือโทรศัพท์มือถือ

มองว่าเอ๊ะถ้าไม่รับผู้โดยสาร
เดี๋ยวแท็กซี่เขาจะเสียชื่อหมด
ทำเสียชื่อเสียงแท็กซี่ด้วยกัน
อะไรประมาณนั้นก็เลยเกิดเรื่องถกเถียงกัน

โหกลายว่าเป็นเรื่องเป็นราวเพราะอะไร

แต่ไอ้ช็อตวางมวยเราไม่ได้เห็นนะ

แต่พอหลังจากมีการกระทบกระทั่งวางมวยกันแล้ว

เห็นบอกว่าเลือดไหลกันเลยทีเดียวเชียว

ก็ฝากเตือนกันไว้นะไม่ว่าจะทะเลาะกันเรื่องอะไร

แต่อย่างนี้คุยกันด้วยเหตุและผลครับ

เพราะสุดท้ายแล้วพอมันมีการบาดเจ็บ

โอ้โหเย็บแล้วมันแตกขึ้นมาก็เย็บอีก